ดูเรื่องของโจเลือดร้อนกันที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
คุณผู้ชมโจประมาณสักห้าสิบกว่าคนได้
ไปเที่ยวดึกดื่นแล้วมันเกิดคึกขนอง
คือขึ้นมาประเด็นคือขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน

เขานั่งอยู่หน้าบ้านเขาตะโกนไปแซว
แล้วโดนพวกของฝั่งนั้นด่ากลับสุดท้าย

วงจรปิดค่ะภายในหมู่บ้าน
คือวัยรุ่นเนี่ยกว่าห้าสิบคนฝั่งคนก่อเหตุ
ยกพวกกันมาแล้วมีการเปิดศึก

จาปลาข้าวปลาของต่าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองของวันนี้เลยนะคะ

ประเด็นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า
ตอนแรกเนี่ยนะคะเหมือนกับฝั่งที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ

ก็มีประมาณสักสิบกว่าคนได้

นางสาวอ้อมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับโดนไล่ทำร้าย
โดนยกพวกรุมทำร้ายแบบนี้แหละ
บอกว่าจังหวะที่มีการนั่งดื่มกินกันอยู่หน้าบ้าน
นั่งดื่มสังสรรค์ดื่มเหล้ากันอยู่
ประเด็นคือวัยรุ่นคนก่อเหตุเนี่ย
ประมาณสักสิบกว่าคนได้อะนะคะ

แล้วประเด็นคือมันมีหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย

แซวสาวในกลุ่มของคุณอ้อมนั่นแหละค่ะ
แซวสาวๆสุดท้ายโดนเพื่อนๆผู้ชายตะโกนด่ากลับ
พอฝ่ายนั้นโดนด่ากลับโอ้โหทนไม่ไหวเลยนะคะ
ย้อนแบบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็โทรตามพวกมารวมกว่า ห้าสิบ คน
แล้วก็ยกพวกกันชุลมุนวุ่นวายชกต่อยกันผู้เสียหายแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ด้านฝากฝั่งของคนก่อเหตุผู้สื่อข่าวก็สอบถามนายจ๊อปเหมือนกัน
นายจ๊อปเนี่ยเป็นฝ่ายคนก่อเหตุนะคะฝ่ายตรงข้ามกันคู่กรณีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองกับเพื่อนก็ขี่รถกลับจากสถานบันเทิง
ในพื้นที่เมืองชายภูมิแต่ว่าจังหวะที่ขี่รถผ่านหน้าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเหมือนกับโดนตะโกนด่าก่อนไงโดนด่าสุดท้ายก็เลยมีการโต้เถียงกัน
ก่อนที่จะมีการยกพวกมาชกต่อยชุลมุนวุ่นวายแบบนี้
แล้วนายจ๊อปฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยก็อ้างด้วยว่าโดนฝ่ายคู่กรณีใช้ปืนสั้น
ไม่ทราบขนาดจ่อที่บริเวณศีรษะอีกด้วยอันนี้คือคำให้การของเขานะคะ
แต่ท้ายที่สุดยังไงก็ตามแต่ตำรวจก็จะมีการเหมือนกับเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และถ้าวันนั้นนะคะตำรวจไม่มาควบคุมสถานการณ์ได้ทันเนี่ย
ก็ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าจะมีเลือดตกยังออกหรือว่ามีคนเจ็บมีคนตายไหม
หลังจากนี้ก็จะมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ